คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเรื่องของขบวนการกันโชคทรัพย์จากคดีจับลิขสิทธิ์กระทงการ์ตูนกันหน่อย
ผู้ต้องหาคนสำคัญคือนันกิ่งเพชรที่ไปไล่จับคนนู้นคนนี้สุดท้ายถูกจับแล้วนะฮะ
กบดานอยู่รีสอร์ทที่ระยองนี่ไปไม่รอด
เราเปิดวาร์ฟในเฟซบุ๊คกันมานานนะ
ใช่หนวดนี่แหละค่ะนันกิ่งเพชรนี่แหละให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว ใช่ครับ
ก็เป็นกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ไปลอดจับกระทงลายการ์ตูนของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
เด็กก็โดนล่าสุดก็ที่เป็นข่าวคึกโครมก็คือเด็กสาวอายุสิบห้าที่โคราช
ถูกเรียกเงินไปตอนแรกห้าหมื่นก็เหลือห้าพัน
กับการที่ไม่ถูกดำเนินคดีต่อมาต้นสังกัดลิขสิทธิ์ยืนยันว่ากระทงลายนี้ไม่ผิด
เพราะมันไม่เหมือนการ์ตูนต้นแบบใช่มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ
จากนั้นผู้ที่เคยถูกล่อจับต่างนานาก็ดำเนินคดีแจ้งจับนายคนนี้ห้าสิบกว่าคนนะ
ซึ่งผู้เสียหายแต่ละคนนั้นต้องสูญเงินหลักหมื่นบางคนเป็นแสนครับ
กับการไม่ถูกดำเนินคดี
เมื่อวานตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสามจับกลุ่มได้
นันกิ่งเพชรหรือว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งคือนายภูมิภากรถินสุวรรณอายุสี่สิบสองปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดมหาสารคามครับ
ข้อหารร่วมกันกันโชคทรัพย์จับกลุ่มได้ที่รีสอร์ทที่เขาไปกบดานอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
ซึ่งคดีนี้มีผู้ต้องหามร้องทุกข์เอาไว้ที่สพเมืองมหาศาลคาม
หลังถูกบุคคลอ้างตัวว่าเป็นตัวแทนลิขสิทธิ์ของโดราเอมอนเรียกเงินค่าละเมิดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
ผลตำรวจตรีอัคราเดชพิมลศรีมรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
เบื้องต้นนันเนี่ยให้การภาคเศษยอมรับว่าเขาทำงานกับเรื่องของลิขสิทธิ์จริง
แต่ปฏิเสธว่าไม่ได้กันโชคทรัพย์ใครอ้างว่าเป็นการกระทำของตนนั้นไม่ใช่ความผิดนะ
ไปฟังเสียงเขาไปฟังเสียงตำรวจอธิบายครับ
แต่ว่าตำรวจก็ต้องนำตัวในนั้นส่งพนักงานสอบสวนขึ้นรถตู้ไปส่งให้กับมหาสารคาม
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเพราะว่าเป็นแจ้งความอยู่ในพื้นที่ของมหาสารคาม
ค่ะ อวสารนันกิ่งเพชรนะ นะครับ อืมนะครับ